ของทีมไทยหลังจากที่เกมแรกเนี่ยเอาชนะไต้หวันมาจะเจอนิวซีแลนด์ต่อเนื่องก็นำจุดบกพร่องจากเกมแรกมาลงซ้อมแก้ไขทันทีครับ
แม้ว่าวันนี้จะได้พักกันนะครับทีมไทยไม่มีโปรแกรมในการแข่งขันแต่ว่าทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลก็นำลูกทีมซ้อมชั่วโมงครึ่งครับ
เน้นเรื่องเกมรับแล้วก็ปรับในเรื่องของการบล็อกนะครับซึ่งโค้ชด่วนก็มองว่าจากนี้ไทยต้องพัฒนาเรื่องการบล็อกแล้วก็เกมรับให้ดีเพราะว่าคู่แข่งในรอบต่อไปจะหนักขึ้น
อนุมาสิทธิรักษ์ครับ หัวเสาทีมชาติไทยที่ทำแต้มสูงสุดในเกมชนะไต้หวันก็บอกว่าเจอนิวซีแลนด์ส่วนตัวก็อยากให้น้องๆได้ลงสัมผัสเกมแต่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นเพราะว่าเกมกีฬาก็ประมาทกันไม่ได้ทุกแต้มทุกเซตก็ถือว่าสำคัญครับ
บางคนเขาอาจจะไม่รู้ว่าทำไมโค้ชถึงไม่ปล่อยเด็กไปทำไมไม่ปล่อยน้องไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่อยากจะบอกคือตรงนี้ว่าแต้มทุกแต้มแล้วก็ผลการแข่งขันทุกคะแนนมันมีผลในส่งผลในรอบต่อไปด้วยค่ะ
โค้ชก็เลยค่อนข้างที่จะเครียดหน่อยก็คือเหมือนเมื่อวานเราก็ก็ยอมรับว่าเราก็ค่อนข้างจะกดดันหน่อย
เพราะว่าเราเราก็อยากจะจบเกม สามศูนย์ เหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เพราะว่าเขาก็มาเหนียวเหมือนกันค่ะ ทีมไทยเจอนิวซีแลนด์นะครับพรุ่งนี้ถ่ายทอดสดนะครับสี่โมงสี่สิบห้าช่วงเย็นนี่แหละครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับชมสดออนไลน์ได้เหมือนกันฟรีทุกเครือข่ายที่แอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ